คุณผู้ชมคะมาว่ากันด้วยเรื่องของการเสี่ยงโชคเรื่องตัวเลขนะคะ
เห็นชอบในการออกสลากรูปแบบใหม่
คือเป้าหมายสำคัญเนี่ยอยากจะแก้ไขปัญหาเรื่องของ
หวยใต้ดินดังนั้นมันก็จะมีความคล้าย
หวยใต้ดินอยู่เล็กน้อยเช่น
เรื่องของตัวเต็งตัวโต๊ดอะไรแบบนี้ค่ะครับทีนี้เดี๋ยวลองมาดูนะคะว่าสลากรูปแบบใหม่ที่ว่านี้เป็นยังไง
จะมีอยู่สองประเภทค่ะ เอ็น สาม และ แอล หก นะคะ
ออกรางวัลเดือนละสองครั้งวันที่หนึ่งและสิบหกของเดือน
ทีนี้มาดู เอ็น สาม ก่อนค่ะ สลากเลขสามหลัก เอ็น สาม นะคะ
อันนี้เป็นรูปแบบใหม่ พูดภาษาง่ายก็คือ
สามตัวตรงและสามตัวสลับหรือโต๊ดนะคะ วิธีการเล่นให้เลือกหมายเลขตั้งแต่
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าเก้า หนึ่งหมายเลข
ต่อการเลือกซื้อสลากหนึ่งรายการแต่เรื่องราคายังไม่กำหนดนะคะ
แต่คาดว่าน่าจะครั้งละห้าสิบบาทกำหนดเอาไว้สี่รางวัล
หนึ่งก็คือรางวัลสามตรงตรงเลยสามตัวตรงตรงเลยนี่นะคะ
สองก็คือรางวัลสามสลับหลัก ก็คือเหมือนสลับเลขเหมือนโต๊ะน่ะนะคะ
แล้วก็ยังได้ลุ้นรางวัล สองตรงและรางวัลพิเศษหรือรางวัลแจ็คพอตอีกด้วย
หมายความว่าซื้อสลากหนึ่งใบหนึ่งสลากอย่างนี้ค่ะมีสิทธิ์ลุ้นตั้งสี่รางวัลแน่
มันไม่เหมือนกับซื้อครั้งเดียวลุ้นรางวัลเดียวใช่ไหมคะ เนี่ย ครับ
ซื้อหนึ่งลุ้นสี่รางวัลนี่นะคะแต่อันนี้จะพิเศษที่มันแตกต่างขึ้นมาก็คือ
ถ้างวดไหนไม่มีคนถูก ก็จะสะสมรางวัลจากงวดนี้ไปทบอีกงวดหนึ่งนี่ค่ะ
เหมือนลอตเตอรี่ที่ออกกันอยู่ปัจจุบันจะมีเลขหกหลัก
แต่ไม่ต้องพิมพ์เป็นใบออกมานะคะเน้นขายผ่านทางดิจิทัลค่ะ
อันนี้มีราคามาแล้วว่าจะขาย แปดสิบ บาท

จัดสรรเงินรางวัลร้อยละหกสิบของยอดการจำหน่ายรวมในแต่ละชุดนะคะ
สัดส่วนเงินรางวัลตามประเภทรางวัลเก้าประเภท
รางวัลที่หนึ่ง หนึ่งรางวัลหกล้านบาท
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาท
รางวัลที่สองห้ารางวัลรางวัลละสองแสน
รางวัลที่สามสิบรางวัลรางวัลละแปดหมื่น
รางวัลที่สี่ ห้าสิบรางวัลรางวัลละ สี่หมื่น
รางวัลที่ห้าร้อยรางวัลรางวัลละสองหมื่น
รางวัลเลขหน้าสามตัว สองพัน รางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท
รางวัลเลขท้ายสามตัว สองพัน รางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท
รางวัลเลขท้ายสองตัวอีกหนึ่งหมื่นรางวัลรางวัลละสองพันบาท
รวมทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบแปด รางวัล สี่สิบแปด ล้านบาทค่ะ

ซื้อสลากหนึ่งใบเนี่ยมันจะมีสิทธิ์ถูกรางวัลสี่รางวัลนะคะ
ตัวตรงสามตัวสลับหรือว่าโต๊ดนะคะ
ตัวตรงและรางวัลพิเศษมันต่างจากการซื้อหวยใต้ดิน
มิ้วบอกไปว่าหวยใต้ดินมันอาจจะซื้อครั้งเดียว
หนึ่งรางวัลลุ้นรางวัลเดียวอย่างนี้นะคะ
จากนี้จะเป็นการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยเพิ่มขึ้น
เพราะว่าการขายสลากในลักษณะแบบนี้
จะมีการเพิ่มตัวแทนจำหน่าย จากสลากกิน แบ่งรัฐบาลในปัจจุบันด้วยค่ะ หมายเลขหก

ก็เลยสั่งการให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ไปจัดทำร่างประกาศกำหนดประเภทและรูปแบบ

เพื่อมาเสนอให้ที่ประชุมพิจารณาเห็นชอบอีกครั้งนะคะ
อันนี้เห็นชอบในหลักการเบื้องต้น
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะไปพิจารณาแล้วก็เตรียม
มาเสนอให้กับคอรมออีกครั้งให้เร็วที่สุด
เชื่อว่าไม่มีผลกระทบอะไรที่จะทำให้ล่าช้า
แม้ว่าจะเป็นรัฐบาลรักษาการก็ยังสามารถเห็นชอบรายละเอียดได้นะคะ
ตามที่ครมเห็นชอบในหลักการเบื้องต้นในครั้งนี้ไปแล้ว